อยากให้มองหน้าจอเป็นเหตุการณ์ที่ระทึกมากจริง
ตอนที่กระบะคันนึงขับมาแล้วก็กำลังจะจอดติดไฟแดง
ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขับมาคู่ด้วย
จังหวะนั้นต้นยางนามันหัก
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับรถกระบะและรถมอเตอร์ไซค

รถสีขาวคันนี้มาละ
แล้วเดี๋ยวรถกระบะคันเกิดเหตุที่ตัวมา
อ่า นี่มาละ
จอดใต้ต้นไม้พอดีเลยเนาะ
มอเตอร์ไซค์นี่เกือบไปนะเนี่ยโอ้โห

โอ้โหมอเตอร์ไซค์นี้รอดชีวิตมาอย่างวุดหวิดเลยนะฮะ
แต่ว่ารถกระบะที่จอดอยู่โดนเต็ม

ใช่ฮะแล้วก็กิ่งของต้นยางมันท่อนใหญ่มากนะครับ
คิดดูว่าตกลงมาทำให้รถบี้แบนเลย
นี่เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าร้านพิกุลพันธ์เฟอร์นิเจอร์
อยู่ริมถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่านะคะ
ถนนสายต้นยางเนี่ยเขามีชื่อแบบนี้เลย

แล้วจุดตรงนี้ก่อนถึงแยกกองทรายที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ต้นยางนานี่เขาบอกว่าอายุเป็นร้อยปี
ที่อยู่ตรงหน้าร้านเนี่ยนะหักโค้นลงมาทับกระบะ

พอเห็นแบบนี้แล้วก็อยากรู้ว่านี่คนในรถกระบะมากันสี่คนนะคุณผู้ชม
คนขับเนี่ยคือนายประวิทย์พงศุรินอายุสี่สิบห้าปี

เป็นตายร้ายดียังไงฮะอยู่ในรถแต่ว่าเห็นคนบางคนในรถเนี่ย
เปิดประตูออกมาได้นะ ใช่แล้วตัวคนขับเองเนี่ยถือว่ารอดตายปฏิหารมากนะ
เขาได้รับบาดเจ็บตรงหัวไหล่แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ฮะคนขับ ใช่ค่ะก็เนี่ยต้องต้องมีการพันผ้าไว้เนี่ยนะคะ
หัวไหล่ฝั่งขวาเนี่ยแล้วจุดที่เกิดเหตุ
ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดมันมีจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมา
ขี่มาตรงนี้พอดีเลยแล้วคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงท้องนะคุณ
โอ้โหเนี่ยมันนิดเดียวเท่านั้นเองเฉียดฉิวมากนะคะ
สาวท้องแล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็รอดบุดหวิดค่ะ
พอหลังจากเกิดเหตุเห็นต้นยางนามันหักลงมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
มันขวางถนนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่านาทีนะ
เคลียร์พื้นที่ตัดกิ่งต้นยางนาแล้วก็ลากย้ายออกมาไม่ให้มันขวางถนน
เชื่อไหมตอนที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่รถติดยาวเลยค่ะ
กว่าถนนจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติอะค่ะ
ทีนี้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถกระบะเป็นผู้โดยสารที่ก็รอดฉิวเฉียดเหมือนกันนะคะ
เราไปคุยกับนายวันเฉลิมพงศุรินอายุสามสิบแปดปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่ารถคันนี้มากันสี่คน
พี่ของนายวันเฉลิมก็คือนายประวิทย์เนี่ยนะเป็นคนขับรถ
ส่วนตัวนายวันเฉลิมเนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะหลังกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึง
ตอนนั้นขับมาถึงจุดตรงนี้เป็นไฟแดง
พี่ชายก็ชะลอรถค่ะเพราะว่ารถด้านหน้าเขาก็จอดติดไฟแดง
หลังจากนั้นจู่ต้นกิ่งยางเนี่ยนะ
มันตกลงมามันหักลงมาใส่หลังคารถอย่างจัง

เป๊ะเสียงอะไร ดังสนั่นเนี่ย ใช่
แต่เขาไม่รู้ว่ามันเสียงมาจากไหน
พอได้ยินสักประมาณวินาทีสองวินาที

หลังจากนั้นก็ต้องรีบหนีตายออกมาจากรถก่อน
แล้วก็รู้ว่าพี่ชายที่ขับรถได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยก็มาช่วยเหลือนำตัวเคลื่อนย้ายไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนทางด้านเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
ที่หน้าร้านเขามีกล้องวงจรปิดอยู่
เราก็ไปคุยกับนางอุไรมินกุลอายุห้าสิบห้าปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าต้นยางนาเนี่ยอายุมันน่าจะร้อยกว่าปีแล้วนะ
เพราะว่าร้านเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ค่ะ
เขาเพิ่งมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ประมาณ ห้าถึงหก ปี

ว่าต้นยางนาต้นนี้มันเคยหักมาแล้วสองครั้ง
รอบแรกเนี่ยมันเกิดมันหักโค้นทับบ้านนะคุณ
ได้รับความเสียหายเออแล้วก็ครั้งนี้หักลงมาทับรถอีก

ต้นยางนาด้วยความที่พอมันอายุเยอะแล้ว

คือมันผูแล้วอายุมันเยอะแล้วนะครับ
แต่ว่าคุณป้าบอกโหตอนที่เกิดเหตุการณ์นะ
ป้านะขวัญเสียเลย ป้านึกว่าคนในรถเนี่ยตายซะแล้ว ใช่ค่ะ
ก็ได้ยินเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว
เพราะว่าตอนนั้นจังหวะมันมีลมมาด้วยไง
ประกอบกับกิ่งมันผูมันเปราะมันก็เลยหักลงมาแบบนี้
แล้วหลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยตรวจสอบ
ไปตัดแต่งกิ่งไม่ให้มันสูงจนเกินไป
แล้วก็ดูกิ่งไหนที่มันผูเปราะแล้วก็ตัดออกไปนะคะ

วินาทีชีวิตจริงแล้วคน ก็ไปดูเลขทะเบียนนะใช่ค่ะ
แล้วก็คนรอดชีวิตห้อยอะไรมาห้อยพระอะไรมา